เฮ้ ได้ข่าวว่าหลักสีมันร้ายเลยนะ จะสู้ให้ขาได้เหรอ
มาเจอกันหน่อยดิมาเจอกันหน่อย
สวัสดีค่ะ เห็นไหมขนาดสวัสดียังต้องไปใกล้ๆอย่างนี้เลย
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้ว
นี่อาชีวะเขาเปิดเทอมแล้วนะไปเดินห้างเนี่ยโหเจอหลายสถาบันเลย
แต่เราไม่เกลียดนายหรอกนะ เรารักนาย เราให้ความรักกับนาย
และช่วงนี้เราให้ความหนาวเย็นกับนายด้วย
ช่วงนี้หลายพื้นที่ค่ะอากาศยังเย็นอยู่เลยนะคะ
โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศตรงนี้ค่ะทางตอนบนของประเทศ
โดยเฉพาะนี่นี่ริมฝั่งเนี้ย ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือดอยอินทนนท์
ไปเที่ยวกันหน่อยเด้อช่วงเช้าเช้าเก้าองศาเซลเซียส
ยังไม่ถึงสิบเลยน่าไปเที่ยวมากเลยนะคะ
แพ็คกระเป๋ารอเลยรวมถึงตอนบนของภาคอีสานด้วย
แม้ว่าลมหนาวช่วงนี้จะอ่อนกำลังถอยร่นไปเล็กน้อย
แต่ว่าก็ยังคงความเย็นให้เราได้รู้สึกกันบ้างนะ
หลังจากที่เขาถอยร่นไปแบบนี้เขาก็เปิดโอกาสให้ลมค่ะ
เป็นลมฝนเป็นลมฝนประจำฤดูเนี่ยหอบเอาความชื้น
และร่องฝนก็แถมดันขึ้นไปอีกทำให้ฝนช่วงทางตอนบนของประเทศ
กลับมาอีกครั้งตอนช่วงเช้าเช้าเมฆยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แต่ว่าเที่ยงเท่านั้นเองนะจะเริ่มตั้งเขาแล้ว
เป็นการตั้งเขาของฝนได้ทั่วไทยเลยเห็นไหม
ตั้งแต่ภาคเหนือยันภาคใต้เลยแล้วตกจริงจริงช่วงไหนประมาณบ่ายสาม
และจะเป็นการตกแบบมาไวไปไวนะเห็นไหมเมฆฝนทั่วไทยเลยเป็นแบบนี้
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะฝั่งอันดามันจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรนะ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะจุดที่มีฝนอาจจะสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ช่วงที่เรารอฝนช่วงเช้านะฟ้ามันเปิดพอเปิดพระอาทิตย์ส่องมาเต็มเลย
ให้ความร้อนเราเต็มเลยอากาศจะร้อนหน่อยนะจ๊ะ
แล้วก็จะเป็นลักษณะรอฝนแล้วก็ร้อนอบอ้าวอุณหภูมินะ
ความรู้สึกของเราอาจจะร้อนได้ถึงสี่สิบองศาเซลเซียสเลยค่ะ
อย่าเพิ่งใจร้อน ต้องใจเย็น